เขาว่ากันว่าน้ำใจคนไทยไม่เคยเหือดแห้งหายไปจากสังคม

ไปโดนหลอกโดนแกล้งหลอกให้ทำอาหาร

คนไทยมาช่วยกันถามว่าช่วยยังไง
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของ
คุณชนะอยากอยากอยากอยากเล่า
คุณผู้ชมครับจากกรณีที่คุณยายประธานแสงอ่อนอายุเจ็ดสิบสองปี
คุณยายท่านนี้เป็นเจ้าของร้านครัวปากทางโภชนา
ก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลนาเฉลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่ในวันนั้นมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับเอาไว้ด้วยนะ

เรื่องของเรื่องมีผู้ชายคนนึงเนี่ยที่เราลูกศรชี้เอาไว้เนี่ย
อ้างตัวเองว่าเป็นผู้รับเหมา มาสั่งอาหารกิน อืม
กินเสร็จไม่พอ บอกว่าเดี๋ยว ยังไง
ยายประธานช่วยทำอาหารแบบหม้อใหญ่เลยได้ไหม
เดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงลูกน้องอีกยี่สิบสามคนคุณยายแกก็ดีใจอะสิ
จะได้แบบเออมีงงมีเงินน่ะเนอะใช่ไหมล่ะก็ทำไปเลี้ยงลูกน้อง
แล้วก็จัดให้หม้อใหญ่แต่สุดท้าย ชายคนนั้นเขาไม่มาฮะ
ทำให้วันนั้นคุณยายเสียตังค์ไปตั้งพันสาม เฮ้ยได้เหรอ
มันเยอะนะสำหรับเธอแล้วก็เสียใจเป็นอย่างมาก
เธอบอกว่าเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวัน
แต่พอเรื่องนี้เป็นข่าวออกไปผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่
เป็นยังไงรู้ไหมน้องใบตองคนแถวนั้นครับโอ้โหรู้สึกว่า ยังไง
มากันเยอะมากเลยครับจนคุณยายแบบว่าโอ้ย
มากันเยอะขนาดนี้ทำตั้งแต่เช้ายันเย็น
จนไม่มีเวลากินข้าวเองเลย แต่ โอ้โฮ สงสาร
ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ยายก็บอกว่ามีความสุขมาก
มีกำลังใจแล้วใช่ไหม ใช่ครับยิ้มและหัวเราะได้อีกครั้ง
หลังจากที่เจอเหตุการณ์นั้นแล้วเธอบอกว่าเธอนอนไม่ได้

เออเธอนอนไม่ได้มาหลายวันอะโอ้โหเอางี้ละกัน
สุดท้ายเธอได้กำลังใจนี่คือสิ่งดีที่เรามันเล่าสู่กันฟังว่า
โอ้โฮ ก็มายกมือขอบคุณ เลยนะ บอกว่า โอ้โฮ ดีจัง เลยที่ช่วยทำ ข่าวให้ ขอบคุณเลยเนาะสำหรับลูกค้า อืม
จนมีใครหลายคนมาช่วยเธอแบบนี้ครับ
แล้วก็เห็นแง่มุมของความมีน้ำใจอีกหนึ่งของสังคมไทยแต่ว่าโห
ใจร้ายจริงเลยคนที่สั่งไปแล้วแบบไม่รับผิดชอบ
นั่นน่ะสิ เป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะคะต้นไม้ใคร